เอามาดูหนุ่มแบงค์ทิติกันบ้างดีกว่านะหนุ่มคนนี้โอ้โห
ตอนนี้กำลังเรตติ้งขึ้นสูงทีเดียวเชียวกับความฮอตของเขานะคะ
แล้วก็งานเยอะมากด้วยเพราะว่าล่าสุดนี้นะคะ
ได้ไปร่วมเล่นหนังนะคะหนังร่วมทุนสร้างกับจีนเป็นเรื่องแรกค่ะ
ทิติบอกเลยว่าลุ้นมากเหมือนกันนะจริงเนี่ยเขาเคยมีประสบการณ์การไปถ่ายซีรีส์ของญี่ปุ่น
แต่ว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเยือนเมืองจีนค่ะ
แล้วก็เรื่องกับนางเอกแพตตี้เนี่ยต้องมีการกุ๊กกิ๊กกันพันละวันเลยในการเล่นละครด้วยกันนะฮะ
เองจะเกรงใจพี่แดนวรเวทหวานใจตัวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังแบงค์เขาหน่อยค่ะ
เป็นโปรเจกต์ต่างประเทศด้วยเนาะ
ใช่ครับเหมือนเขาโคกับทางจีนอะไรไม่เคยไปเลยพี่

แต่ว่าหวังว่าหลังจากโปรเจกต์นี้ก็น่าจะแบบมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยี่ยที่นู่นบ้าง
ส่วนมากจะเป็นญี่ปุ่นมากกว่าช่วงแบบปีที่ผ่านมา
อันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่าเราได้มาแบบเล่นด้วยกันเล่นคู่กันอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกว่าแบบพี่เขาก็เก่งมากแล้วก็แบบน่ารัก
ก็เกรงใจครับผมเวลาแบบอยู่นอกคาแรคเตอร์อะไรอย่างนี้
แต่ว่าพอแบบเข้าบทเราก็ตามคาแรคเตอร์ไป
เองจะน้อยใจหรือเปล่าแล้วมีการพูดคุยกับต้นสังกัดหรือยัง

จริงแล้วคือเราอาจจะแบบไม่ได้ถนัด

มีทั้งเรื่องของการร้องการเต้นด้วยอะไรอย่างนี้ใช่
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นสายนั้นอะไรอย่างนี้ครับผม

ใช่ครับเพราะว่ามีการคุยกันอะไรอย่างนี้ด้วย

ที่อยู่ในนั้นก็แบบว่าทั้งเต้นแล้วก็ร้องได้อะไรอย่างนี้

จะมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันอีกเยอะเลย